คุณผู้ชมไปดูวัยรุ่นที่จังหวัดขอนแก่น

เอาเข้าปั๊มเสร็จปั๊บดูแล้ว

เห็นบันทึกจับกลุ่มแล้วก็บันทึกตรวจยึด
หาอยู่โรงพักก็ได้ไป ไปโรงพักก็ได้หานั่นเขาได้เพชรจับกลุ่มแล้วเขาได้ส่งร้อยเวร

หรือยังไง นั่นน่ะสิดู
หนุ่มคนนี้งงเลยครับคุณผู้ชมฮะ
เอามอเตอร์ไซค์ไปจอดยางรั่วนะครับ

นี่ครับผู้ชายแต่งตัวเสื้อยืดสีขาวที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย

กางเกงวอร์มขาสั้นนะครับ
รองเท้าผ้าใบนะครับสะพายกระเป๋า

หยุดไอ้รถมอไซค์เนี่ย
ยึดนะครับเอาไปดำเนินคดี

ที่ตะบนโคกสูงอำเภออุบลรัฐจังหวัดขอนแก่น

ข้องใจทำไมผู้ชายในในคลิปเป็นตำรวจจริงหรือเปล่า

เสื้อก็มีตาสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
ในเอกครับในเอกคนโพสต์คลิปเล่าบอกว่า

ขากลับน้ำมันหมดด้วยแถมยนต์รถยางแตกอีก
แวะปั๊มนะครับจะเติมน้ำมันด้วยแล้วจะปะยางด้วย
แม่มีผู้ชายคนนี้ลงมาลงมากับใครบ้างมีกู้ภัยนะครับ
แล้วก็มาสั่งยึดรถเอ้ยยึดหมดเลยสี่คัน

ขี่รถจักรยานยนต์ดัดแปลงสภาพ

รับว่าคล่องใจถ้าเป็นตำรวจจริงทำไมไม่มาให้เต็มเครื่องแบบ
ถ้าปฏิบัติงานอยู่ทีมข่าวไปตรวจสอบเพิ่มเติม
คุณผู้ชมก็พบว่าสุภาพบุรุษเสื้อสีขาว
คนนั้นคือร้อยตำรวจโทร้อยตำรวจโทถนอมก้อนคำ
รองสารวัตรปราบปรามสพอุบลรัฐจริงครับคุณผู้ชม
ท่านชี้แจงบอกว่าโอ้โหคุณนักข่าวฟังผมบ้าง
ได้ครับนักข่าวฟังผมบ้าง
วันเกิดเหตุชาวบ้านเขาแจ้งไงบอกมีวัยรุ่นขี่มอเตอร์ไซค์แต่งซิ่งกัน

ก็เอารถสายตรวจตามเนี่ยตามปั๊บจะไประงับเหตุนี่นี่ท่านเล่าให้ฟัง
กลุ่มรถซิ่งก็เข้าปั๊มเข้าปั๊มก็สั่งจับดำเนินคดีหมดอะดิ
เพราะเป็นเยาวชนด้วยก็อยากจะให้ใช้โอกาสนี้
ตักเตือนก็เลยละกันนะเอารถไปทำให้ถูกต้องซะ

แต่ว่าที่พี่ไม่ได้ แต่งตัวไปเพราะว่า มันต้องไปแบบฉับพลัน
เพราะว่าแก๊งรถซิ่งมันก็รู้อยู่แล้วว่ามันไปเร็วมาเร็ว
มีคนคล่องใจว่าอ้าวคุณเป็นตำรวจไหมผม

ส่วนมากไม่มีใครที่นั่นหรอก
นอกจากที่เขามันจะลักษณะว่าอยากจะหาเรื่องนั่นนี่

ถ้ามันไม่โพสต์ลบโพสต์ผมก็จะไปแจ้งความ
ประมาททำให้เราเสียชื่อเสียง
แล้วก็ทำให้องค์กรเราเสียหาย
ทางท่านร้อยตำรวจโทถนอมก็บอกว่าไม่ต้องห่วงเรื่องนี้ผมรายงานผู้บังคับบัญชาเรียบร้อยแล้ว นะครับตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ผมนี่เป็นตำรวจจริงทำไมผมมาชุดแบบนั้นก็อย่างอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ครับ ครับ